เอาล่ะมาดูสีสันเรื่องราวสวยงาม

ที่มีการจับตาฉลองพระองค์ของเจ้าหญิงเคสกันมาตลอดนะคะ
ซึ่งก็ได้มีการเสด็จเยือนงานแสดงภาพถ่ายนะคะ
เนื่องในโอกาสฉลองครบร้อยปีของนิตยสารโวกค่ะ
เสด็จร่วมงานแสดงภาพถ่ายนิตยสารโบ๊ค
ที่พิพิธภัณฑ์จัดแสดงภาพแห่งชาติของอังกฤษ
เพื่อทอดพระเนธพระชายลักษณ์ของพระองค์ค่ะ
ที่จะใช้เป็นภาพขึ้นปกนิตยสารโวก
ฉบับเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ

ของนิตยสารแฟชั่นชั้นนำของอังกฤษเล่มนี้
พระชายลักษณ์ของเคสสวมฉลองพระองค์สีน้ำตาลและสีขาวนะคะ
ท่ามกลางบรรยากาศชานเมืองของมณฑลนอร์โฟกนะคะ

ถ่ายไปตั้งแต่เดือนมกราคมค่ะ
ทรงเป็นสมาชิกราชวงศ์พระองค์แรก
ที่ถ่ายภาพแฟชั่นขึ้นปกนิตยสาร

ส่วนสมาชิกราชวงศ์องค์อื่นๆก็เพียงแค่ถ่ายภาพลงด้านในเล่มเท่านั้นค่ะ
ซึ่งทุกๆครั้งที่เจ้าหญิงได้เสด็จไปตามสถานที่ต่างๆ
คนก็จะตับตาไปที่ฉลองพระองค์ของพระองค์ท่านในแต่ละงานนะคะ
เพราะว่าสวยงามงดงามมากจริง